ล่าสุดนี้เป็นทูตวัฒนธรรมการท่องเที่ยวทุ่งดอกไม้แล้ว อ๋อ
คือชอบดอกไม้อยู่แล้ว
แล้วก็ตลอดทั้งชีวิตพยายามที่จะหาเวลาที่จะไปช่วงที่ดอกไม้จะบาจะบานใช่ไหมคะ
แล้วที่ผ่านมาติดงานทุกครั้งไม่ได้ไปแล้วปีนี้ตั้งใจเลยว่าจะไป
พอไปครั้งแรกก็ ไปฝรั่งเศสก็ไม่เจอ
ใช่ มันมันยังไม่ ลาเวนเดอร์ลาไปแล้ว

ได้แน่ญี่ปุ่นไปถึงมันลาอ้ำไปแล้ว

ก็ชอกช้ำกลับมาจนมาเจอที่ไทยค่ะ เชียงใหม่

ก็คงคงสงสารอ้ำเนาะว่าผิดหวัง
มาเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไปมา
ทั่วโลกแต่เจอที่ไทย เจอที่ไทยค่ะ ตอนนี้สถานที่นั้นบูมแล้วครับคนไปตามรอย ไปจองคิว
ไปถึง เขาบอกว่าตามรอยแม่อ้ำกันเต็มเลย จริงๆคนเขาก็

มีเข้าคิวกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มี
คนไปเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนตามรอยเรารู้สึกไงบ้าง

แต่น้องย่าบอกว่าเห็นรูปพี่อ้ำสวยก็เลยแบบ ไปหน่อย น้องถ่ายสวยมากค่ะ
ก็คือพี่ที่อยู่เชียงใหม่พี่ออสนะคะ
เป็นคนแนะนำไปอะไรอย่างเงี้ยเรา

น้องๆก็ไปตามเลยน้องยาย่า ค่ะ น้องได้มีแบบมาบอกไหมคะว่าเทคนิค
การถ่ายรูปแบบพี่อ้ำเป็นยังไง ไม่มีเลยค่ะ
คือจริงอากาศเมืองไทยก็ร้อนนะ

ค่ะ น้องก็ถ่ายให้ แต่อย่างไรคนชมว่ารูปสวยมากต้องบอกว่าตากล้องที่ถ่าย

โตเต๋มั้งคะ อ๋อไม่ได้
อ๋อไม่ไม่ ตากล้องส่วน
ตัวไม่ค่อยทำงานค่ะ ไม่ค่อย

นึงค่ะ ไปด้วยใช่ไหมครับ มีภาพ
รวมที่แบบถ่ายกับครอบ อ๋อค่ะค่ะ
ก็ก็เรื่อยๆค่ะ

มา ฮะ ไม่ เรื่อยๆอะค่ะ มันขยับ
ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเรียกว่าขยับดีกว่านิดนึง อ่าได้ค่ะ

ถามเก่งนะคะ
ขวาเนี่ย เพราะหลายคนจะบอกเห็นพี่อ้ำมีความสุขก็เลยมีความสุข

ขึ้นเรื่อยๆ เราได้เห็น

ก็คือพี่ที่อยู่เชียงใหม่พี่อธค่ะ

อุ้ยอุ้ย

ปกติค่ะของอ้ำอ้ำชินแล้ว
ทุกคนไปก่อนเลยเพราะว่าอ้ำอ้ำอยู่ได้

แต่ว่าพี่อ้ำยังคงบอกว่าไม่

ใช่ค่ะ แสดงว่าอ่า status ตอนนี้ก็คือชิล
ไปเรื่อย ๆขยับมาอีกนิดนึง ค่ะ ขยับขยับ

อยากให้แบบว่ามาพลิกกันอีกทีหนึ่ง

จริงก็พยายามค่ะ
แต่มันก็มีหลายอย่างที่เราไม่เหมือนกันเลย

เราไม่ไม่เคยชอบอะไรเหมือนกันเลยอะ
ด้วยหลายๆทริปที่ผ่านมา
เขาก็ ก็โอเคอะค่ะ เขาเข้ากับคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมคะพี่อั้ม ก็ดีค่ะ

ช่วยป้าแมวนิดนึงครับ ป้าแมวป้าแมว ค่ะ

ใช่ครั้งแรกที่พี่พี่อ้ำช่วยป้าแมวด้วยใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้ช่วยเหลือเรื่องอะไรบ้างคะ ใช่ค่ะก็เรื่อง ตอน

แล้วก็มาเล่นละครกับป้าแมวอีกก็รู้สึกว่าเออก็

ก็ อืม ค่ะ แฟนพี่แจ็คเชิญยิ้ม ครับ พี่หญิงเหรอคะ

ค่ะก็รู้ข่าวว่าพี่หญิงนี่ก็ฟอกไตมานานสี่ปีแล้ว
อะไรเงี้ย ตกใจไหมครับที่เห็นเขาเป็นหนักขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย

เพราะเราไม่ได้คุยกับเขามาหลายปีแล้ว
พอเห็นภาพจากข่าวยังไม่คิดว่าเอ้ยใช่เหรอ

เพราะหน้าบวมเพื่อนบอกว่าเออเขาบวมก็เลยโทรไปถาม
สวยนางฟ้าเลยอะ มัน

อย่างป้าแมวเราก็รู้จักกันอยู่แล้ว

บางทีเราก็เราต้องมีน้ำใจให้นิว

มีคนที่รู้จักส่งส่งต่อมาแล้วก็ช่วยไม่ได้บอกชื่อบ้างอย่างเงี้ยก็ก็ตลอดนะคะ
ไม่อยากจะออกตัวออกชื่ออะไรอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยก็ โอนให้พี่ยุ้ยโอนบ้างให้คุณพ่อโอนให้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องคนก็จะต้องดูจาก พี่ที่เขาช่วยเหลือกันก่อน

แต่ถ้าเรื่องเป็นเรื่องสุนัขจะต้องให้คนโทรไปที่โรงพยาบาล
แล้วก็ขอโอนตังค์ให้โรงพยาบาลโดยตรง

มีไปขอร้องพี่ๆเขาที่เขาเข้มงวดหน่อยเพราะอ้ำใจอ่อน
ต้องให้พี่ที่แบบว่าเข้มงวดหน่อยตรวจสอบให้อย่างนี้ค่ะ
ก็เคยนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้มากมาย
ล่ะค่ะ พี่อ้ำคะแต่อย่างนี้กลัวเหมือนเป็นดาบสองคมไหม

อ้ำไม่รับข้อความแบบ ส่วนตัว
คือ เปิดแต่มันเยอะมากจนอ้ำไม่สามารถรับได้อะ
นอกจากเป็นบางเคสจริงๆที่แบบว่าเพื่อนบอกว่า

เราก็จะบอกว่าให้ส่งมา

อะไรอย่างเงี้ย ล่าสุดพี่อ้ำรับละครแล้วครับ

นเลยอะ
จริงแล้วว่าครูน้องอะบอกว่าให้อ้ำลดความอ้วนสามโล
อ้ำเพิ่มขึ้นมาสองโลกว่าเนี่ยตอนเนี้ย

คือในเรื่องมันจะต้องมีเป็นฉากที่เราแบบติดยาแต่ไม่ใช่ยานั้นนะ
เหมือนเหมือนยา ยานอนหลับเออยาอย่างเงี้ย
แล้วเขาจะต้องเป็นลักษณะผู้หญิงที่ผอมอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็รู้สึกว่าห่างไกลมากแล้วอ้ำเป็นคนชอบ
กินอะ เครียดไหมคะ?
เครียดสิคะ ลดไม่ลงเลยอะค่ะ
พอมันจะลงมันก็ลงแต่พอเราตั้งใจมันไม่เคยลงเลยอย่างเงี้ยพอ
วันตั้งใจเราก็จะ นึกถึงอาหารแล้วก็อยากกินมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมแล้วร่วมกับน้องบิ๊กเป็นยังไงบ้างเรื่องแรก
ยังไม่ได้ร่วมเลยนะคะก็รอธันวาเนี้ยค่ะเปิดกล้องแน่นอนค่ะ

พี่อ้ำก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่อ้ำแบบอยากไปถ่ายละครกับน้องเขาแล้ว
คิดถึงบรรยากาศกลัวน้องเขาเก่งไหมครับผมกลัวน้องเขาเก่งไหมเพราะว่าเราเป็นเด็ก หมูไม่หรอกค่ะ มีโอกาสได้ต่อบทกันยังครับพี่อั้ม ยังเลยค่ะยังยังเลย แต่ feedback แฟนๆก็เตรียมรอชม ค่ะ